ไปดูที่วัดศรีคมคำอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
เมื่อวานเนี่ยชาวบ้านทยอยไปขอโชคลาภ
ขอพรจากพระเจ้าตนหลวงพระพุทธ

อายุเก่าแก่มากกว่าห้าร้อยยี่สิบแปดปี
ชาวบ้านก็นำตัวเลขเออห้าร้อยยี่สิบแปดมันก็สวยดีนะ

หรือว่าเลขที่วัดก็ได้หกร้อยหกเก้าสองก็ได้
ก็เอาสองตัวนี้ไปซื้อลอตเตอรี่กัน
ซึ่งการซื้อขายในพยาวงวดนี้คึกคักมาก
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าสัญจรไปออกรางวัลที่พยาว
ที่สาราประชาคมที่พยาวในงวดของวันที่หนึ่งธันวาคม
ส่วนเลขเด็ดที่ชาวบ้านเขาซื้อกันก็จะเกี่ยวกับพยาวทั้งนั้นเลย

เลขก่อตั้งจังหวัดครบสี่สิบสองปี
เชื่อมโยงไปถึงท่านผู้ว่าอายุห้าสิบหกปี

ยังมีเลขลำลึกเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ดปี
ของการสิ้นพระชนของพ่อขุนงำเมืองอดิตกษัตริย์ผู้ปกครองเมืองพยาว

จดไม่ทัน
ไปหมดพยาวเข้ามาทั้งจังหวัด

ก็บอกแล้วศูนย์ถึงเก้าพยาวมีหมดค่ะ
ไปให้มันสิบที่ก็ต้องปังสักที่แหละ
ดูเอาว่าถูกฉลกกับเลขไหนก็เลือกเลขนั้นแหละค่ะ

ที่บริเวณแผงขายลอตเตอรี่ตลาดสดสวรรคโลก

เนี่ยคุณผู้ชมมาเลือกซื้อสัญหากันนะคะ

เออแต่คุณเชื่อไหมว่าเลขที่พ่อค้าลอตเตอรี่บอกว่าเป็นเลขมงคล
และชาวบ้านที่มาหาซื้อกันเยอะเลยเนี่ยนะ

เดี๋ยวก่อนต้องมีการกระแอมเสียงก่อน

อันนี้ชาวบ้านเขาบอกว่ามันเป็นเลขมงคลของเขาใช่ไหม
ใช่นี่แหละเลขเหล่านี้มาหาซื้อกันไม่ขาดสายนะ

เมื่อวานนี้ชาวบ้านเขามาทำพิธีขอเลขเด็ดจากเจ้าแม่ตะเคียนแฝดนะคะ
เป็นตะเคียนทองคู่อายุนับร้อยปีค่ะ
ชาวบ้านเขาร้องขอทีมข่าวว่าไงรู้ไหม
ช่วงระหว่างทำพิธีเนี่ยไม่บันทึกภาพได้ไหม
ก็ไม่รู้เหมือนกันอาจจะมีเหตุผลอะไรของเขาแหละ

ถึงเราจะไม่ได้บันทึกภาพในช่วงเวลาของการทำพิธี
แต่ชาวบ้านก็กระซิบมาว่ามีคนเห็นเลข
เลขอยู่บนต้นตะเคียนแฝดนั้นคือตัวเลข
ตัวที่คุณทัศนัยจะต้องพิมพ์ให้

แล้วก็บอกด้วยว่ามีนักท่องเที่ยวสาวเนี่ยเดินทางจากกรุงเทพมาไหว้ขอโชคลาภ
ได้เลขเด็ดไปซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชค
ตัวที่คุณทัศนัยก็จะพิมพ์ให้อีก
พิมพ์ให้นะเราบอกที่หน้าจอไม่ได้นะฮะ
ส่วนที่บริเวณลำห้วยสะทด
บ้านคำบงอำเภอห้วยพึ่งจังหวัดกาลสินนะครับนี่
ชาวบ้านก็เป็นร้อยคนแห่ไปดูการนำต้นตะเคียนทองขึ้นจากน้ำด้วยความยากลำบาก

อาสากู้ภัยต้องใช้รถแบ็คโฮลขุดลำห้วย
แล้วก็ใช้โซ่คล้องเพื่อนำต้นตะเคียนขึ้นมา
แต่ว่าด้วยความที่ตะเคียนใหญ่มาก
น้ำหนักก็เยอะโซ่ขาดหลายต่อหลายครั้งคุณผู้ชม
ชาวบ้านทุกคนก็เลยอะเรามาร่วมแรงร่วมใจกัน
ธิษฐานดนจิตดนใจขอพรเจ้าแม่ตะเคียนแล้วกัน
จนกระทั่งสุดท้ายนำขึ้นมาได้สำเร็จเวลาในการเอาขึ้นมานั้น สี่ห้า ชั่วโมงนะฮะ
เคียนต้นนี้มีความยาวหกเมตรด้วยกันคุณผู้ชมยาวมากนะครับ
เส้นผ่าศูนย์กลางสามเมตรนะส่วนปลายหัก
เนื่องจากว่ามันเป็นไม้ที่เริ่มผูแล้ว
ชาวบ้านก็เชื่อกันว่าอายุน่าจะมากกว่าหนึ่งร้อยปีแล้วครับ
ก็นำไปเก็บไว้ที่วัดประสิทธิ์โพชัย
ก่อนจะนำไปทำพิธีบวงสวงตามความเชื่อ
และแน่นอนพอไปทำพิธีปุ๊บตัวเลขมันก็ปรากฏขึ้นมา
ตื๊ดสองตัวกลับไปกลับมานะครับ

ต่อกันอีกหนึ่งจังหวัดค่ะคุณผู้ชม
พาไปที่โคราชบ้านเห่านะคะ
นี่นครราชศรีมาค่ะ
ไปที่อำเภอเมืองยางไปดูอะไรนี่คืออะไร

ชาวบ้านบอกว่าบ่อน้ำโบราณตรงนี้นะอายุหลายร้อยปีค่ะ
อยู่กลางหมู่บ้านเลยบ้านโนนตาสุดหมู่เจ็ด
ชาวบ้านเล่าต่อบอกว่าบ่อน้ำแห่งนี้มีน้ำผุดขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง
แม้ว่าจะถึงหน้าแรงน้ำก็ไม่เคยขาด
น้ำไม่เคยแห้งเหือดนะคะไม่เคยเหือดหายไป
เราไปถามชาวบ้านในพื้นที่ นางบุญมีทองทิพย์บอกว่าบ่อน้ำแห่งนี้
เอาล่ะว่าด้วยเรื่องของตัวเลข

บ่อน้ำแห่งนี้ลึกหกเมตรกว้างสองเมตร
น้ำในบ่อมีรสชาติจืดเหมือนน้ำฝน
ชาวบ้านเชื่อว่านี่เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ให้โชคให้ลาบ
นำความสุขความร่ำรวยมาให้กับคนในหมู่บ้าน

เพราะที่ผ่านมาเนี่ยชาวบ้านในหมู่บ้านนี้
ดวงเฮงค่ะเคยถูกรางวัลได้รับเงินมากกว่า
แสนบาทนะ
ไปขอนแก่นกันต่อเลยดีกว่าค่ะของคุณสามแสน

นางรำกว่าหนึ่งแสนคนจากยี่สิบหกอำเภอค่ะ
มาร่วมกันรำบวงสวงสิบสิ่งศักดิ์สิทธิ
ฉลองสถาปนาเมืองครบรอบ
ฟังดีนะสองร้อยยี่สิบสองปีเย็นเมื่อวานนี้ สองสอง
เออถนนเนี่ยใช้ทั้งหมดห้าเส้นทางด้วยการอยู่รอบศาลเจ้าพ่อหลักเมืองค่ะ
มีนักแสดงสาวคุณมีนพีชยาวัฒนามนตรี
ชาวอำเภอน้ำพองมาร่วมรำบวงสวงด้วยนี่สวยงามเชียว
นางรำทั้งหมดเนี่ยเขาพร้อมใจกันแปลอักษรด้วย

เป็นอักษรภาษาอังกฤษเขียนคำว่าสองร้อยยี่สิบสองขอนแก่น
แล้วลายผ้าไหมประจำขอนแก่นคือลายแคนแก่นคูณ
มีดอกขิกอยู่ตรงกลางด้วย
การรำบวงสวงครั้งนี้ชาวขอนแก่นเขารู้กันดีค่ะว่า
ก็คือเทศกาลไหมนานาชาติ
จะจัดการไปจนถึงสิบธันวาคมนะคะ
นี่ไงสองสองสองคอนแคร์
ขอนแคน ขอนแก่น ขอนแคนค่ะเออ
เอาไปอยู่ที่บ้านเลขที่สองร้อยสี่ทับสี่ครับ
บ้านหางแขยงหมู่สองตำบลหางน้ำสาคร

เขามีการจัดพิธีโอ้ยคนลำก็มันทีเดียว
ม่วนแท้ เออแก้เคล็ดงานแต่งแก้เคล็ดของเด็กฝาแฝดชายหญิงคู่หนึ่ง
อายุหกขวบเด็กชายธนกรพวงทองหรือว่าน้องอิดกับเด็กหญิงธัญพรพวงทองหรือว่าน้องเอม
น้องอิดน้องเอมนะฮะซึ่งงานนี้จัดเหมือนงานของผู้ใหญ่ครับ
มีการแหขันมากเจ้าบ่าวก็เดินตรงหน้าผูกข้อไม้ข้อมือรถน้ำสัง
แห่ขบวนกันไปท่ามกลางแขกเหลือที่ไปร่วมงานเป็นร้อยคน

แล้วก็มีทองรูปภัณฑ์สี่สิบบาท

มันก็เป็นตัวเลขได้หมดแล้วฮะไม่พลาดก็ตีกันไป นะก็เอาเลข เบ็ดเสร็จเรื่องของยอดงงยอดเงินก็ตีกันไป ก็ว่ากันไปสี่ศูนย์อะไรบ้างต่างๆนานาก็มีคนเอาลอตเตอรี่ไปขายในงานนี้นะครับก็แล้วแต่ใครจะ
พาไปที่อำเภอพานทองจังหวัดชนบุรีไปที่บ้านหลังนี้ เข้าไปด้อมๆมองๆอะไรกัน
นี่ค่ะกู้ภัยไปเราเห็นกู้ภัยทีไรก็จะนึกว่าที่นั่นมีงูถามว่าที่นี่มีงูไหม
มีไหมล่ะอันนี้ไงคุณคะงูเห่าตัวใหญ่มากตัวใหญ่มากมันชูคอ
แล้วก็แผ่แม่เบี้ยด้วยนะเดี๋ยวมีภาพให้ดูค่ะ
น้ำหนักสักประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กิโลกรัม ยาวกว่า สอง เมตร
เลื้อยเข้าบ้านเลขที่ที่ยังไม่บอก
แต่บ้านนี้เจ้าของบ้านก็คือนางสาวใกล้รุ่งมัธุรสอายุสี่สิบเอ็ดปี
เจ้าของบ้านเนี่ยเธอเล่าให้ฟังบอกว่าเธอได้ยินเสียงสุนัขเห่าเห่าเสียงดังมาก
แล้วก็ได้ยินเสียงดัง
นึกว่าสุนัขเนี่ยมันไปกัดแมวเขาก็เลยเดินไปดู

ไปพบงูเห่าตัวใหญ่มากกำลังชูคอแผ่แม่เบี้ย
ขู่สุนัขแบบนี้คุณยาตัวใหญ่มากนะน้ำหนักสักประมาณสามสิบกิโลอะ โอ้โห

ใช่เขาก็เลยรีบโทรแจ้งกู้ภัยให้มาช่วย
ถูกแล้วทำถูกแล้วโทรแจ้งกู้ภัยซึ่งมีความเชี่ยวชาญให้มาช่วยจับ
ทีนี้พอจับได้แบบนี้เธอก็ตั้งสติได้เธอคิดว่าเอ๊ะน่าจะเป็นงูเจ้าที่
เพราะใกล้สิ้นเดือนแล้วงูเจ้าที่เนี่ยน่าจะมาให้โชคที่บ้าน
ทีนี้ชาวบ้านใกล้กันพอรู้ปุ๊บเดินทางมาปั๊บเลยค่ะ
มาดูบ้านเลขที่ฉันจะไม่บอกก็ดูว่าจะใจร้ายไป
บอกหน่อยเหมือนกันนะเดี๋ยวอาจจะโดนสาบแช่งได้
บ้านเลขที่ สามสิบแปด หมู่ สี่ ตำบลโคกขี้หนอน อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี
กู้ภัยใช้เวลาสามสิบนาทีสุดท้ายจับไปได้นะคะ
ไปค่ะไปดูกันต่อค่ะคราวนี้พาไปดูเบาะหนังงูกันหน่อยดีไหมคะ
โพสต์ภาพรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งมีงูนอนขดอยู่บนเบาะ อุ้ย
เบาะหนังไหมล่ะมอเตอร์ไซค์เบาะหนังงูจ้า
เขาเขียนแคปชั่นว่าเพิ่นมาให้โชคเด้อเบิงเอา
เอาส่องซิส่องอืมเอาเลขอะไรนั่นน่ะทะเบียน
ทะเบียนเก้าสามสี่ครับ
รถมอเตอร์ไซคันนี้เนี่ยทะเบียนเดียวกับบ้านดิฉันเลย
เก้าสี่สาม เออเอาสิอะ กวกเก้าสามสี่กวกเด้อกวก

ไปต่อกันที่วัดโคกรมอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์นะครับ
พระครูอาพัฒนธรรมคุณหรือว่าหลวงปู่บุญรอดอภัสโรเจ้าอาวาสอายุเจ็ดสิบปีแล้ว
พร้อมด้วยนายนัทวัฒน์สมบูรณ์เทิดธนานายกองค์การบริหารส่วนตำบลสังขระอำเภอสังขระประธานฝ่ายคารวาส
ร่วมกันจัดสร้างเหรียญหลวงปู่รอดรุ่นเมตตาบรมีมอบฟรีแก่ประชาชน เจ็ดพันห้าร้อย ชุด

เพื่อย้ำเตือนเรื่องของการขับรถให้ปลอดภัยแล้วก็รับสิริมงคลช่วงปีใหม่นะก่อนหน้านี้หลวงปู่ท่านเองก็เคยแจกเหรียญไปแล้วรุ่นหนึ่งนะรุ่นรอดปลอดภัยตอนนั้นรถติดยาวเป็นสิบกิโลครั้งนี้ ก็แจกอีกคนก็ไปรับกันอีก อืม
เบนเจอร์เพศพอดีครับอายุ ยี่สิบห้า ปีนะโดยนายธนพรธนเดชบุญญาฤทธิ์อายุ ห้าสิบเอ็ด นั้นเป็นคนขับเก๋งบอกว่า
ผู้ตายเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์ข้ามเลนมาพุ่งชนรถเขาเอง

ขณะที่นายนันทพงศ์แทร่จงเพื่อนของผู้ตายก็บอกว่า
นายนรงศักดิ์นั้นเป็นร่างทรงของสรรเจ้า
ชื่อว่าสารเจ้าไต้เซียฮุยโจ้หรือว่าสารเจ้าพ่อเฮ่งเจีย
ก่อนเกิดเหตุเคยมีคนในศาลทักว่านายคนนี้ดวงตก
ห้ามลงจากเขาหรือออกจากศาลเด็ดขาด

แต่ตัวคนขี่รถมอเตอร์ไซค์คือผู้ตายยังไม่เชื่อ

สุดท้ายก็เป็นอย่างที่เขาทักจริง
เสียชีวิตในวัยเบนเจอร์เพศของตัวเองคืออายุ ยี่สิบห้า ปี
ชาวบ้านก็บอกว่าเออก็คงจะสองห้าละมั้งอะไรแบบนี้